อ่ามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นพนักงานของปั๊มน้ำมันเนี่ย
โอ้โหวันต้องระแวงอะไรบ้างเดี๋ยวมาเติมแล้วเชิดเงินหนี
ไม่จ่ายตังค์ก็เป็นความรับผิดชอบของพนักงานปั๊ม
หรือบางทีมีใครมาจี้มาป้น ล่าสุดพนักงานปั๊มแห่งนี้ที่ปทุมธานีบอกว่า ครับ
โอ้โหทำทีมาเป็นลูกค้าพอจังหวะจะหันไปเติมน้ำมันให้
ขี่รถแนบไปแล้วยังงงอยู่ทำไมเขารีบไป
ไวไหมล่ะคะ ค่ะไปแล้วแนบเลยค่ะ ไวฮะไป แล้ว
แต่ถามว่ากล้องชัดไหมกล้องชัดมากแล้วเห็นหน้าหมด
สันฐานการแต่งตัวรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มา
ตอนแรกนะเหมือนมาเปิดเบาะเพื่อ จะรอพนักงานมาเติม น้ำมันให้ อา เหรอ ค่ะ
รอไปรอมาโทรศัพท์มือถือนี่หว่าเอาดีกว่า

แม่เสร็จแล้วจังหวะถามว่าแล้วพนักงานไปไหนใช่ไหม
ก็พนักงานในปั๊มคุณกลางคืนเขาจะมีสักกี่คน

ใช่เขาก็เติมน้ำมันให้รถคันอื่นอยู่นั่นแหละค่ะ
จังหวะจะหันมาเติมให้นายคนนี้แหละอ้าวไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะคนร้ายค่ะใส่เสื้อลักษณะช่างนะคะ
เป็นผู้ชายคอปกสีแดงกางเกงขาสั้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีเขียวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ทำทีเป็นลูกค้าแล้วก็ใช้จังหวะทีเผลอของพนักงานปั๊ม

ใช่ขี่รถหนีลอยนวลไปนะคะที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
อยู่ที่บริเวณตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
พนักงานปั๊มที่ถูกขโมยมือถือไปเป็นผู้เสียหายชื่อนายธนาเขียนทอง
อายุสิบเก้าปีเองบอกพี่มันเกิดตอนตีสามคือวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
แล้วเนี่ยผมงงมากกำลังเติมน้ำมันรถให้รถคันอื่นอีก
มันมีมาหลายคันตอนเวลานั้นประมาณสักสามคัน
เพื่อนอีกคนก็เคลียร์เงินกับลูกค้าอยู่
ผมก็แค่จะเดินมาจะหันไปเติมน้ำมันให้เขา
ปรากฏเขาขี่หนีไปเลยผมก็งงว่าทำไมรีบไป
เอ้าไปดูที่โต๊ะโทรศัพท์มือถือหายไปแล้ว
รู้เลยโดนขโมยแน่นอนค่ะ
รอเติมน้ำมัน อ๋อรอเติมน้ำมันที่นี่ครับผม ติด ล้ออยู่แล้ว
คนหนึ่งเขากำลังเคลียร์เงินอยู่ในตู้ ครับ ผมว่าวิ่งมาเติมคันกระบะคันนี้

พอผมไม่เห็นปุ๊บเขาขับรถออกไป
ฉันเดินเข้าไปเอากระเป๋าเงินมาวางไว้บนตู้นี้ ผมว่าเอะ

ก็เลยตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพคลองหลวง
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายเพราะเห็นชัดสักขนาดนี้นะคะ
มูลค่าก็สักหกพันนะเครื่องหนึ่งสองพันกว่าบาท
ส่วนเครื่องของเด็กปั๊มคนเมื่อกี้ก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ